ร้องได้ให้ล้าน

เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาท
คุณสัง ร้อง
คุณสังร้องได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้อง
ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ดีใจที่ได้พูดคำนี้ค่ะร้องได้แบบนี้รับแล้วค่ะ
เป็นไปตามที่คุณสังได้มั่นใจนะครับบอกกับพวกเราเอาไว้นะครับ

ยงยอดบัวงามนะครับชื่อว่าช่างทองร้องไห้
เป็นเพลงดังอีกเพลงหนึ่งของคุณยิ่งยงยอดบัวงามอยู่ในอัลบั้มชุดที่สี่
ชุดยิ่งยงมาแล้วโอ้อัลบั้มนี้ดังนะฮะโดย

ถ้ามั่นใจแบบนี้เครื่องเริ่มร้อนแบบนี้
เรามาต่อกันเลยนะครับในเพลงที่สองนะครับ
เพลงที่สองนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าคุณสังพร้อมอินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ

ไม่แน่ใจ

พอได้ยินอินโทร
เลยมีลั่นเสียงโอ้และยิ้มโอ้

มพลึก นบ

ที แต่ทีนี้เขาขึ้นไม่

เรื่อง โอ้ย เราก็
เยอะซะด้วยเนี่ย เออ เยอะมาอีก

ซ่า ทางด้านเสียงหรือทางด้านเมีย ทางด้านเสียงพอครับ

ทั้งหมดหกแผ่นป้ายนะครับเลือกได้สามแผ่นป้าย
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ครับ ไม่ใช้

มาก ไม่จำเป็นต้องใช้ นี่ อยากรอดูตอนร้องเสร็จแล้ว
แหมถ้าเกิดมีใครนะฮะได้หนึ่งล้านนะฮะ โดยไม่ใช้ตัวช่วยเลยนะผมจะให้รางวัลพิเศษ

ผมจะให้ติดรถออกไปหน้าปากซอยกับผมด้วย
ผมไม่เคยให้ใครมาขึ้นรถผมง่ายนะ
เป็นเรื่องยากเย็น นอกจากไฟแนนซ์แล้วก็ไม่มี

รู้ไหมคะว่าเพลงนี้เพลงอะไรมั่นใจหรือเปล่าถ้ามั่นใจเล่นสิคะ
มาต่อกันเลยนะครับกับการแข่งขันร้องได้ให้ล้านในเพลงที่สองนี้นะฮะ
ตอนนี้คุณสังตกลงเล่นและไม่ใช้ตัวช่วยนะครับ
เพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลงมาเลยครับ

จังเลย
โธ่เอ๋ยน้องเอ๋ยจะรู้หรือเปล่า
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงบัดนี้หัวใจของพี่เรียกหาเจ้าทั้งเย็นและเช้าค่อนคื
จึงหยิบเอารูปที่เธอให้ไว้
มาดูที่ไรหัวใจ สะอื้น
พี่กลัวไอ้หนุ่มอยู่ข้างหลังมาตื้อน้องนางควันยืน
พี่จนต้องฝืนยืนร้องไห้
โทรมา กรุงเทพเที่ยวหางานทำตากแดดหน้าดำพี่ทน ทำไป
ทั้งงานรับจ้างทุกแห่งหนเป็นเพราะความจนยากเข็นใจ
หวังเก็บเงินไป แต่งกับเธอ
ไม่เสียทีไม่เสียทีที่เขาร่ำลือกันว่าตลกส่วนใหญ่ร้องเพลง
เพราะทุกคนพี่สังก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ
เป็นไงครับคีย์ที่เราจัดให้พอได้ไหมฮะ
พอได้ครับ พอได้นะไม่ถึงจังเลย ได้
ได้หลบลงมา สบายเลย หลบลงมาหน่อยครับผม ครับผม

อ้าว อย่านั่นน่ะสิสิ

เปอร์เซ็นต์ เพราะมันมีคำกรุบกรับควบกล้ำอะไรเยอะอยู่เหมือนกันนะ

ถ้าคุณสังร้องไม่ผิดเลยนะครับรับหนึ่งหมื่นบาทนะครับ

คุณสังร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ถูกไหม
ที่สองมูลค่า

คุณสังร้อง

ทางรายการร้องได้ให้ล้านทางไทยรัฐทีวีติดตามชมได้ครับ
เมษายนนี้นะครับอย่าลืม